เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากความประมาท

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรี
ซิ่งรถกระบะด้วยความเร็วสูงแล้วก็แหกโค้ง
ชนเสาไฟฟ้าจนกระทั่งเสียชีวิตคาที่
ครับ กู้ภัยสว่างอุทยานพานทองนะครับเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ

หน้าร้านเจ๊น้อยหมูกระทะในอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
เมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่ก็พบกับรถกระบะยี่ห้อมิซูบิชิ
ไรตันสีขาวทะเบียนกรุงเทพ
สภาพพังยับเลยนะครับเป็นเศษเหล็ก

ส่วนที่นั่งคนขับก็พบศพของนายเกชาบุญเมฆอายุ สามสิบสี่ ปี
สภาพศพนั้นคอหักแล้วก็มีบาดแผลชะกันที่ลำคอ
พบเอกสารระบุเป็นพนักงานบริษัทสยามคูโบต้าคอปเรชั่นนะครับ

ในการใช้เครื่องตัดทางนำร่างผู้เสียชีวิตออกมา
พร้อมกับงัดรถให้หงายคืน
ใกล้กันก็ยังพบเสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค้นไปหนึ่งต้น
นี่เป็นช่วงวินาทีที่กู้ภัยกำลังพยายามช่วยชีวิต
แต่พบว่าผู้ที่ติดอยู่ในรถเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายคงขับรถมาด้วยความเร็วสูง
แล้วก็หลุดโค้งทำให้รถนั้นเสียหลักชนเสาไฟฟ้า

ไปดูอุบัติเหตุที่กรสินกันบ้างนะครับ
สาวประเภทสองซิ่งเก๋งชนเสาไฟพลิกคว่ำ
แต่ว่ารายนี้เห็นสภาพรถคว่ำหงายแบบนี้

หงายท้องเลยค่ะล้อชี้ฟ้าเลย
หงายท้องแบบนี้แต่ว่าคนขับซึ่งเป็นสาวประเภทสองรอดชีวิตปฏิหาร

เหตุการณ์เกิดบนถนนสายกาลสินสหัสขันเขตเทศบาลเมืองกาลสินนะครับ
อาสาสมัครกู้ภัยเมตตาธรรมกรสินก็เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
เป็นสาวประเภทสองผู้ขับขี่ก็คือนายชนละทีชาคำริสอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยและไม่ประสงค์จะไปโรงพยาบาลนะ
สภาพด้านหน้ารถก็พังยับเหมือนกัน

ใกล้กันก็พบเสาไฟฟ้าหักล้มหนึ่งต้นครับ
สอบถามนายชนละทีผู้ขับขี่ก็ให้การนะครับว่า
กลับมาจากไปส่งเพื่อนแต่จำไม่ได้ว่าเกิดเหตุได้อย่างไร

ตำรวจเมืองกรสินจึงลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
พร้อมกับเชิญตัวไปให้ปากคำที่โรงพัก
เนื่องจากทำทรัพย์สินทางราชการเสียหาย
ลักษณะการเกิดเหตุคล้ายกันนะสองเหตุเนี่ยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่ชนบุรีกับกาลสินคือ

แต่ว่าที่ชมบุรีมีผู้เสียชีวิตที่กราศินเนี่ย

รถกระบะขับประสานงากับรถเก๋ง
บนถนนสายบุรีรำสตึกบ้านละกออำเภอสตึก
มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สาม คนนะครับ
หนึ่งในนั้นก็มีสาวธอมคนขับรถเก๋ง
อาการสาหัสติดอยู่ภายในรถ
กู้ภัยก็ใช้เวลา ยี่สิบ นาที

สามารถที่จะนำร่างของผู้บาดเจ็บเนี่ย
ออกมาจากซากรถได้นำส่งโรงพยาบาล

ซึ่งเป็นถนนที่กำลังทำการก่อสร้าง
พอดีมีรถกระบะวิ่งสวนมา

ตัวเองก็พุ่งไปชนประสานงา

คือรถกระบะหักหลบอะไรมาไม่รู้แหละ
แล้วก็พุ่งมาชนประสานงากับ

คนที่อยู่ในรถทั้งสองคันนั้นได้รับบาดเจ็บ

ในการนำร่างออกมานะครับ

นำผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลได้ไม่นาน
ทางผู้เป็นพ่อของนางสาวปาจารีทราบข่าวว่าเกิดอุบัติเหตุ

แล้วก็ทันทีที่เห็นสภาพของรถพังยับเยินเกือบทั้งคัน
ถึงกับร้องไห้โฮซุดตัวลงกับพื้นเลยเมื่อสักครู่นี้
เพราะคิดว่าลูกเสียชีวิต
กู้ภัยแจ้งว่ายังไม่มีใครเสียชีวิต
ทางคุณพ่อของนางสาวปาจารีจึงเดินทางไปติดตามอาการของลูกสาว
ที่โรงพยาบาลนะครับ